ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์

ท่านจะเริ่มสนใจคนต่างเพศมากขึ้นจนสังเกตตัวเองได้
และจะพบคนถูกใจทำงานอยู่ในแผนกหรือกองเดียวกัน
ถ้ามีรักอยู่แล้วก็จะก้าวเข้าใกล้พิธีวิวา
คู่ที่มึนตึงเข้าหากันก็จะเริ่มดีขึ้น
คู่ที่หวานชื่นอยู่แล้วก็จะยิ่งหวานชื่นขึ้นไปอีก
สุขภาพไม่ต้องวิตกกังวลแต่อย่างใด
ในเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุเพศภัย
อาจมีบ้างอาจได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณฝ่าเท้า
จากการเดินในน้ำหรือในที่รกที่มืด
ส่วนโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นอาการผิดปกติที่บริเวณอวัยวะเพศ
ทวารหนักบริเวณก้นต่อมลูกหมากลำไส้
และอาการระบบประจำเดือนไม่ปกติที่ไม่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์
การเงินการลงทุนในระยะนี้จะมีโอกาสสำเร็จได้เพียงเล็กน้อย
แต่เรื่องการเงินยังใช้จ่ายมากอยู่
การเสี่ยงโชคยังมีโอกาสน้อยอย่าเสี่ยงดีกว่ามีโอกาสเป็นหนี้รอบตัว
การงานดวงชะตาจะอ่อนลงไปเล็กน้อย
ในเรื่องผู้อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือ
ด้านการเงินการลงทุนก็จะลดหรือตัดความช่วยเหลือ
ธุรกิจการค้าจะอ่อนตัวลงควรระมัดระวังการเจรจาต่อรองเอกสารสัญญา
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์